บอกเลยว่าเมื่อวานนี้สาวกดไลค์ไป
เพจเจ๊มอยร้อยแปดเขามีการชี้เป้าพระเอกที่เป็นสามีแห่งชาติคนที่ หกพันแปดร้อย ของสาวๆทั่วประเทศไทยนี้นะคะ
โอ้โหบอกเลยว่าเขาไปเดินสยามมา
ตามภาษาคนชิคสวยนะคะแต่ต้องน้ำตาตกค่ะ
พระเอกวัยใสคนนี้นิสัยดีแล้วก็คุณแม่ห่วงห่วงควงสาวตัวเล็กจูงมือกันด้วยพลอย
เดินงุ้งงิ่งงุ้งงิ่งกันไปน่ารักค่ะ
ด้วยความอยากรู้ว่าแบบอุ๊ยสาวคนนั้นคือใครนะคะ
ที่หนำซ้ำนะโอ้โหปวดใจเข้าไปอีกเขาใส่เสื้อคู่กันมาช้ำใจหนักมาก
สรุปมองเห็นหน้าสาวสวยคนนี้ไม่ชัด
เห็นว่าเขาใส่แมสจัดเต็มมากแต่ว่าออร่าฝ่ายชายเนี่ยเด่นเด้งออกมาเลย
จำได้ติดตาเห็นแค่ลูกตาก็รู้ว่าเป็นใคร
เดินไปนี่นะคะในเพจเขาบอกว่าพยายามบอกตัวเองว่าเขาเป็นแค่เพื่อนกันแหละ
ใจเย็นแล้วกันแต่ส่องเข้าไปดูคนคอมเมนต์หลายคนนะครับ
พุ่งเป้าว่าเป็นนุ่มก้าวจีรายุกับสาวเวียเล็ต
แต่บางคนก็เถียงแทนว่าไหนบอกว่าจำลูกตาได้ไงนี่
น่าจะเป็นพระเอกหน้าหยกน้องนายนพัฒน์มากกว่าค่ะ
เอาล่ะแต่ถ้าเป็นจริงก็อยากจะรู้จังว่าสาวตัวเล็กคนนั้น
ฝ่าด่านอรหันแม่หมูมาได้ยังไง
เออเอาจริงรู้งี้เมื่อวานไปสยาม
ฉันจะได้ไปส่องดูว่าเออใช่คนไหนยังไงใช่น้องนายจริงหรือเปล่า
เอาจริงนะก้าวจีรายุเนี่ยตัดไปได้เลยเพราะเขาเปิดตัวแล้ว
เพราะฉะนั้นเหลือแค่น้องนายสามีแห่งชาติเสียดายเนาะ แม่หมูไหมแม่ใครอะ